ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยก็ต้องบอกว่าโหดเกินนะฮะโหดเกินไปนะครับมี
พ่อค้าขายผลไม้ไปกู้เงินนอกระบบมาที่ชนบุรีนะครับเขาขาดจ่ายดอกเบี้ยสองวันแค่สี่
บาท เจ้าหนี้เนี่ยตามมาทวงนะแล้วเคลียร์กันไม่ได้
เจ้าหนี้นี่เป็นผู้หญิงนะฮะ ผัวเจ้าหนี้มาด้วยส่งปืนให้เมียเมียยิงลูกหนี้ตายฮะ เอาตกลงมาทวงนี่ไม่ได้อยาก
ได้เงินหรอกเหรอคะ ทีนี้ก็ติดคุกสิใช่ไหม เออดูสิฮะนี่ เป็นวินาทีที่กู้ภัยเนี่ยช่วยปั๊มหัวใจ ผู้ที่ถูกยิงนะครับ
นายอิทธิพลพินทองอายุสี่สิบห้าปีนะครับถูกยิงกระสุนเข้าชายโครงขวานะครับ
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวปากซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยเก้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ
ที่เกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ปลอกหนึ่งนะฮะ
ภรรยาก็คือนางสาวแสงเดือนเนี่ย ยืนร้องไห้อยู่ข้างรถเข็นขายผลไม้
แล้วบอกว่าคนก่อเหตุที่ยิงสามีเป็นเจ้าหนี้เงินกู้
ร้อยละยี่สิบต่อเดือนแต่ช่วงนี้ค้าขายไม่ดีก็ขาดส่งดอกเบี้ยไปสองวันนะฮะ
วันเงินแค่สี่ร้อยนะฮะเจ้าหนี้เป็นผู้หญิงขี่รถมาตามทวงดอกนะครับ
คุยกันอยู่ยี่สิบนาทีก่อนที่สามีของเธอเนี่ยก่อนที่สามีของเจ้าหนี้เนี่ยจะขี่จักรยานยนต์มาประกบ
แล้วส่งปืนให้เมียเมียที่เป็นเจ้าหนี้ ยิงสามีเธอตายต่อหน้าต่อตาเนี่ย
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้คุณนอสซี่ดนลวีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับซอยสุขุมวิทย์ หนึ่งร้อยเก้านะฮะ
อยู่ที่อำเภอสตีบจังหวัดชนบุรี นี่นะฮะเป็นซอยหมู่บ้านของผู้ตายนะครับ
โมงเช้าเมื่อวานนี้นะฮะผู้ตายขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
ออกมาจากซอย นะออกมาจากบ้านเพื่อไปขายผลไม้นะครับ
จากนั้นกล้องวงจรปิดเห็นอีกครั้งหนึ่งช่วงหนึ่งทุ่ม
นี่อันนี้ตอนที่ออกไปขายผลไม้ อ่าแล้วก็มาช่วงค่ำๆเมื่อวานนี้นะครับ
ในกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรเห็นจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยสามคัน ขี่ผ่านกล้องไป
คาดว่าน่าจะเป็นมือยิงนะฮะก็คือผู้หญิงชื่อหยกนะฮะที่เป็นเจ้าหนี้
กลุ่มผู้ต้องสงสัยสามคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากจุดเกิดเหตุผ่านกล้องไป
คาดว่าจะเป็นช่วงที่ก่อเหตุไปแล้วนะครับช่วงนี้ ค่ะวิ่งผ่านไปอย่างไวเลยล่ะ
แล้วกล้องมุมต่อมาหลังเกิดเหตุมีรถตำรวจนะฮะ ขับผ่านเพื่อมุ่งหน้าไปจุดเกิดเหตุ
นี่ตอนนี้นะฮะจากนั้นไม่นานก็มีรถพยาบาลขับผ่านกล้องตัวนี้นะครับ
เพื่อจะไปช่วยเหลือคนเจ็บที่ถูกยิงแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับ
คุณออสซี่ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะได้คุยกับแม่ค้าแถวนั้นบอกว่า
ช่วงทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
เป็นการดังแบบเว้นระยะจากนัดแรกก็วิ่งออกจากร้านมาดู
เห็นพ่อค้าผลไม้ก็คืออิทธิพลเนี่ยเขาล้มลงไปนอนฟุบกับพื้น
ตอนนั้นตกใจมาก เพราะไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้นเธอกับลูกนะตัวเล็กนิดเดียว
เดินไปซื้อผลไม้ที่ร้านของอิทธิพลที่เป็นจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เท่าที่รู้จักผู้ตายเป็นคนพูดจาดีขยันทำงาน
โมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยจะมาจอดขายของที่จุดเกิดเหตุ
แต่ช่วงนี้ลูกค้าน้อยขายไม่ค่อยดี
ก็เป็นไปได้ที่การไปกู้เงินนอกระบบมาอาจจะหมุนไม่ทันนะฮะ
เพราะว่าเขาก็ต้องใช้เป็นต้นทุนในการซื้อของมาขาย
แล้วแถวนี้คือเราเคยเห็นมีการทวงหนี้กันบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะในเพิ่งครั้งแรกที่เคยเจอแบบนี้

ขายยากขายซื้อยากอะไรอย่างนี้

ถ้าเราลงทุนซื้อของแล้วแกขายไม่ได้อย่างนี้

ถ้ามันเหลือครึ่งหนึ่งกำไรแกก็คงไม่ได้เนอะ

ครับแกก็อาจจะต้องแบบไปหยิบยืมเงินมาหมุน

ส่วนภรรยาของผู้ตายนะครับ
ที่เราไปคุยด้วยนะฮะเธอบอกว่า
เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุเธอก็อยู่แถวที่เกิดเหตุนั่นแหละนะฮะ
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยเธอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับ
ไปซื้อของนะฮะ พอออกมาก็โอ้โหเห็นคนแบบยืนมุงแถวรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของสามีเยอะเลย
เธอเข้าไปซื้อแพมเพิร์สให้กับลูกตัวเล็กอะฮะยังคิดว่า
สงสัยโอ้โหลูกค้าแห่มาซื้อผลไม้ของสามี เดินเข้าไปดูใกล้ๆเอ้า นี่สามี นอนล้มอยู่ถูกยิงนะฮะ
ถามคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยถึงรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
พอเขาบอกว่าเป็นคนแบบนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้เธอรู้เลยว่านี่คือเจ้าหนี้เงินกู้ของสามี
ก็คือหยกกับในเป้สามีของนางหยกนะฮะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยทางหยกกับเป้สองสามีภรรยาเจ้าหนี้เงินกู้เนี่ยเขามาเก็บดอกเบี้ยสี่ร้อยบาท
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องกับสามีก็เลยมีปากเสียงเกิดขึ้น
เพราะสามีบอกว่าขอจ่ายก่อนหนึ่งร้อยได้ไหม
เพราะว่าโอ้โหมันหมุนไม่ทันจริง
แล้วก็ยังมีแชทที่ว่าเขาโทรแล้วก็เขาส่งข้อความมาทวงหนี้กัน
ฝั่งเจ้าหนี้ซ้ายมือนะ ตั้งแต่นู้นแหละ วันศุกร์แล้วใช่ไหม
บอกโอนเงินหน่อยครับข้ามมาวันเสาร์ที่สิบเอ็ด
ก็ยังพูดเหมือนเดิม แล้วก็ซ้ำอีก โอนเงินหน่อยครับ
แล้วก็โทรมาไม่รับสาย แล้วบอกเออดีตังค์ไม่โอน
เจอกันพรุ่งนี้เช้าพี่ ก็ข้ามมาสู่วันอาทิตย์
ใช่ค่ะก็ฝั่งนี้ก็โทรไปนะฝั่งคนตายก็โทรไป อ่า
แต่ว่าไม่มีคนรับ นี่ แล้วก็โอนไปสองร้อยนี่
อีกฝั่งหนึ่งก็โทรมานะมีการคุยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะคุยกันอยู่ประมาณสักสามสิบวิเองค่ะ
อีกฝั่งก็โทรกลับไปใหม่อันนี้คุยกันเป็นนาทีอยู่
แล้วก็โทรกลับไปอีกโทรกลับไปอีกก็ไม่มีคนรับ
แล้วฝั่งคนตายก็บอกพรุ่งนี้ เอาใหม่ เอาไปแค่นี้ก่อน
เขาบอกพรุ่งนี้เอาใหม่ตอนนี้เอาไปแค่นี้ก่อน
ก็หมายถึงคงหมายถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้ใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ก็จะไม่มีซื้อของเหมือนกัน
อีกวันหนึ่งก็คือเมื่อวานฝั่งนั้นก็ทักเหมือนเดิมเลยค่ะ
วันเกิดเหตุแล้วเมื่อวานเนี่ย โอนเงินหน่อยครับเขาก็โอนไปอีกสองร้อยนะ
แล้วฝั่งนั้นก็ถามว่าแล้วที่ค้างเขาบอกค้างสองวันใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้ใช่ไหมอืม
วันละสองร้อยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จ่ายสามร้อย อ๋อแต่ค้างสองวันเนี่ยมันสี่ร้อย

เนี่ยเขาจะจ่ายขอจ่ายสามร้อยแต่ภรรยาของผู้ตายบอกว่าเขาเคยมามาทวงแล้วสามีก็จะขอจ่ายร้อยหนึ่งก่อนด้วยได้ไหม
คือขอทยอยทยอยอะ อืมมันหมุนไม่ทันนะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งนั้นไม่ฟังเหตุผลเลยนะฮะ
เธอยอมรับว่าสามีเธอก็มีเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบอยู่หลายคน
แต่ว่าในเป้เนี่ยสามีของหยกเนี่ยที่เป็นเจ้าหนี้เงินกู้เนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะไม่ฟังเหตุผล
เมื่อวานนี้สามีของเธอก็ขี่รถไปขายผลไม้แล้วก็ไปจอดหน้าอู่ซ่อมรถ
ซึ่งแถวนั้นมีตำรวจนั่งอยู่นะฮะ
ตำรวจก็ได้ เรียกสามีภรรยาคู่นี้ไปหา
สามีภรรยา ผู้ก่อเหตุนะฮะที่เป็นเจ้าหนี้เงินกู้นะครับ คือจังหวะนั้น คาดว่าเป็นสาเหตุทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่พอใจนะครับ
ก็เลยตามมาหาตอนค่ำแถวหน้าร้านสะดวกซื้อ ทางภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีเริ่มกู้เงินกับเจ้าหนี้
ตั้งแต่เดือนมีนาคมกู้มาห้าพันส่งดอกเบี้ย วันละหนึ่งร้อยนะฮะ ดอกเบี้ยร้อยละสองต่อวัน ร้อยละหกสิบต่อเดือน
จากนั้นไม่นานก็ไปกู้เพิ่มอีกห้าพันทำให้เป็นยอดเงินกู้หนึ่งหมื่นต้องส่งดอกเบี้ย วันละสองร้อย
ที่ผ่านมาจ่ายดอกเบี้ยตรงทุกวันแต่ช่วงนี้ฝนมันตกมันขายของไม่ได้ ขาดส่งไปแค่สองวันเนี่ย

นี่นายสมชายนะฮะผู้ก่อเหตุนะหรือว่าหรือว่าในเป้
อีกคนนึงรัชดาพรหรือว่าหยกนะฮะที่เป็นเจ้าหนี้
แฟนหนูเขาขายของก็ไม่ได้ยอดก็ขอผัดผ่อน
ก็ค้างเก่าเขาไว้สองวัน
ตำรวจบอกว่าอยากได้ก็มามาเอาที่นี่
มึงโต๊ะไหนตำรวจอ่า

พี่ก็บอกว่าเนี่ยมาคุยต่อหน้าพี่เขาเลย
พี่ก็ส่งส่งตลอดไม่เคยค้างก็มีแค่ค้างแค่นี้พี่ก็ขอ
แต่คือเขาคือคุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่า
ที่ทำให้เขายิง
ตอนแรกตอนที่แชทมาอะไรมาแล้วกลางวันเนี่ย
ไปเจอเมื่อวานเนี้ยแถวนั้นมีตำรวจอยู่พอดี

ตำรวจก็เลยบอกว่ามาอยากจะทวงใช่ไหมมานี่มา
มาหาตำรวจนี่ก็เลยเชื่อว่าจะทำให้สามีภรรยา
หนี้เงินกู้คู่นี้ไม่พอใจตอนค่ำเลยตามหาอีกรอบหนึ่ง
คืออย่างที่เห็นแชทเมื่อกี้นี้ค่ะว่า
คือในแชทมีการคุยกันเรื่องเดียวโอนเงินหน่อยครับ

อย่างนี้คือทวงเงินกันเกือบทุกวันนะคะ
ผู้ตายก็บอกว่าเออจะโอนให้จะโอนให้ทุกวัน
มีเท่าไหร่ก็ให้ไปก่อนเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกอะ
ร้อยหนึ่งก็เอา สองร้อยก็เอาอืม
คือพอไม่ได้มีการโอนตามสัญญาไว้เกินสองวันปุ๊บ

ซึ่งเขาก็พยายามจะหามาโอนให้นะคะ
วันไหนหาเงินไม่ได้ก็จะโดนตามทวงทั้งแชทตามโทรตาม
พอบอกไม่มีเงินจะโอนให้แล้วเนี่ย
คือเขาก็พยายามทำเต็มที่แล้วในการที่จะโอนให้
แต่ว่าฝั่งทางคนทวงหนี้เขาก็ไม่สนใจแหละ

เขาบอกว่าธุรกิจปล่อยเงินกู้ในสัตหีบเนี่ยมีเป็นร้อยราย
เพราะรายได้มันดีมากพี่อุ๋ย
มันจะมีถึงขั้นตระเวนไปวางใบปลิวเพื่อจูงใจให้กู้เงิน
แต่คนที่ไม่มีเงินยังไงก็ต้องยอม
เพราะว่าเขาไปกู้ธนาคารไม่ได้
ใบปลิวแบบนี้บางทีก็โปรยบางทีก็เสียบอยู่หน้าบ้านแจกบ้างอะไรบ้าง
เจ้าแม่เงินกู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นรายใหญ่ค่ะ

และที่ผ่านมาการทวงเงินของเจ้าแม่เงินกู้รายนี้เนี่ยไม่เคยโหดถึงขั้นทำร้ายร่างกายหรือเอาปืนยิงนะ
เขาเลยรู้สึกว่ามันคงมีเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าถึงขั้นได้ยิงกันตายแบบนี้
ไม่มีนะที่ได้ข่าวได้ข่าวก็ไม่มีอันนี้มีครั้งแรกที่ได้ยินที่ได้ยินและที่ได้รู้ว่าเขายิงกันตายตรงนี้
เมื่อก่อนมันร้อยละยี่สิบนี่เหมือนปกติทั่วไปนี่ร้อยยี่สิบบอกได้เลยว่าร้อยยี่สิบต่อต่อวันดิหกพันส่งวันละสามร้อย
วัน ทั้งดอกทั้งต้น ทั้งดอกทั้งต้น
ล่าสุดค่ะตำรวจสพพลูตาหลวงขอสารจังหวัดพัทยาออกหมายจับแล้วนะคะ
นายสมชายหอมการะเกดวัย ยี่สิบเก้า ปี กับนางรัชดาพรสิริรัตน์วัย ยี่สิบเก้า ปี
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นให้ถึงแก่ความตายร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
แล้วก็ร่วมกันพกพาปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะคะอยู่ระหว่างติดตามตัวค่ะ
คือแม่ก็ คือเดือนเดือนนึงเนี่ยอย่างไม่ใช่เดือนหนึ่งอะอย่างรายนึงเนี่ยผู้ตายเนี่ย กู้หมื่นนึง
หมื่นนึงนี่เป็นดอกดอกลอยนะก็คือถ้าไม่เอาต้นมาให้เนี่ยก็ต้นไม่ลดนะ ใช่ค่ะก็จ่ายดอกอย่างเดียว
ห้าพันบาทเนี่ยจ่ายดอกวันละหนึ่งร้อย ต่อวันนะ เท่ากับว่ากู้ไปหมื่นนึงเนี่ยคุณต้องจ่ายวันละสองร้อย ค่ะ
อืม วันละสองร้อยเนี่ยเจ้าหนี้ได้แบบได้แบบฟรีๆเพียวๆเลย แล้วคิดดูมีลูกหนี้กี่รายอะ อืมค่ะ
เงินต้นไม่ลดนะต้องจ่ายไปเรื่อยนะ วันละสองร้อย สองร้อย สองร้อยจนกว่าไอ้เงินหมื่นนึงจะหายจะหมด
เหมือนเป็นหนี้ทั้งชีวิตเลยเหมือนกันนะคะ
แต่คำถามคือดอกมันแพงอย่างนี้โหดขนาดนี้ทำไมถึงกู้คนที่เขาไม่มีเขาบอกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง

ล่าสุดทุ่มครึ่งจับได้แล้ว จับได้แล้วนะ
แรกนี่ยังตามหาตัวกันอยู่สุดท้ายทุ่มครึ่งนี่จับได้ตรงนี้เลยค่ะ
เป็นชุดสืบสวนสพพลูตาหลวงนี่แหละร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดชลบุรีนะคะ
ระดมกำลังทีมสืบไล่ล่าตามสามีภรรยาสองคนนี้

ครับ โอ้หนีไปนู่นเลย อืม ประจวบ เออลงใต้ไปเลย อ่าโอเคโอเคโอเคออกมาออกมา เมียมึงอยู่ไหน จริงๆผมไม่รู้จริงไหม ปล่อยออกมา
มาดิ ออกมา ผมไม่รู้ผมก็พี่จับเมียผมแล้วเลย จริงๆ อ่าไม่ไรใส่ใจมือไว้ก่อนมีกุญแจป่ะ จริงๆพี่ผมก็พี่จับ ผู้หญิงยกมือ อ่ มามา อ่าโอเคโอเคโอเคออกมาออกมา ปืน
ปืนปืนปืนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน

เมียอยู่ไหนสามีบอกผมไม่รู้จริงจริงพี่
ผมไม่รู้บอกบอกมาอยู่ไหน

แล้วก็ไปเจอซ่อนตัวอยู่ก็จับได้ทั้งคู่นะคะ

ทิ้งเอาไว้แล้วก็จะนำตัวกลับ

คือพลูตาหลวงรวมถึงจะขยายผล

ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ
เก็บดอกโหดเขาอยู่แล้วนะใช่ไหม

อันนี้หนักกว่าเดิมอีก โอ้โห ฆ่าเขาตายด้วย